ขอให้เชื่อเถอะคุณปิ่นเกดมณี

บอกเลยนะจ๊ะว่าลูกสามแล้วทำอะไรเธอไม่ได้เลย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะฮือฮามากนะคะ
นอกจากจะออกกำลังเกากำลังกายดูแลตัวเองในรูปร่างอย่างดีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทำเอาหลายคนต้องร้องว้าว

พร้อมแบบว่าเบิกตาโพรงกันเลยนะคะ

และท่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะเหมือนจะวิดพื้นนะ
แต่เตะขาข้างนึงเนี่ยไปข้างหลังด้วยแบบนี้
เพื่อนในวงการบันเทิงโอ้โหเข้ามาชื่นชมความแข็งแรง
รวมถึงคุณสามีพี่เจด้วยค่ะ
แต่จะว่าไปเราก็นับถือความใจสู้นะ
ใจรักในการขี่ม้าของพี่ปิ่นนะคะ

เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย
พี่ปิ่นเขาเคยมีประสบการณ์ตกม้าค่ะ

ที่สามีเขาประคองอยู่เออนะคะ

จัดท่ายากให้ได้เห็นกันจังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

โชว์ท่ายากบนหลังม้าไปเลยนะคะ

จะได้เอาไว้แบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์ภายในครอบครัว